มาดูคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมครับจำได้ใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้คุณรสนาโตศิตระกูลเนี่ย
ไปยื่นขอให้ ดี เอส ไอ รับว่าเป็นคดีพิเศษล่าสุดก็จ่อจะรับเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับ
เตมะหิวงครับที่ประชุมร่วมกับคณะแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็คณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เพื่อจะหารือแนวทางการสืบสวนสอบสวนกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมครับ
ท่านอธิบดีบอกว่าการประชุมก็เป็นไปตามข้อร้องเรียน
ครับ มีผู้มีอิทธิพลเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยาหลักฐาน
เบี่ยงเบนประเด็นการชันสูตรการเสียชีวิตและรายละเอียดของคดีมีความซับซ้อนน่าสงสัย
เหมือนเป็นการจงใจครับจะทำให้คดีนี้มันเป็นอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต
ทั้งทั้งที่ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดเลย
จึงมีการเรียกทีมแพทย์ผ่าชนะสูตรคุณแตงโมทั้งสองรอบมาประชุมกัน
แล้วก็ให้ข้อมูลกับคณะกรรมการเป็นครั้งแรกครับ ส่วนครั้งต่อๆไปเนี่ย
จะมีการร้องขอพยาหลักฐานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อมาประกอบสำนวนการประชุมครับคาดว่าจะแล้วเสร็จไม่เกินเดือนเมษานี้
ก่อนจะมอบให้คณะอนุกรรมการพิจารณาแล้วก็ส่งไปยังคณะกรรมการที่มี
ท่านวิษณุเครืองามประธานคณะกรรมการคดีพิเศษชุดใหญ่
พิจารณาก่อนจะสรุปว่าจะรับหรือไม่รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษนะครับ
ค่ะ ส่วนที่คุณแม่คุณแตงโม ไม่ต้องการให้รับเป็นคดีพิเศษเนี่ย
ไม่เอาความ ไม่เอาความขอยอมความนะ ก็ไม่ได้ เพราะนี่เป็นอาญาแผ่นดิน
เราก็ต้องพยายามประมวลจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
แต่ก็อย่างที่ท่านพี่น้องสื่อมวลชนทราบเรื่องนี้คนสนใจอย่างมาก
ดูจากพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยโทรหาผมทุกวันเลยนะครับ
วันนี้ก็เปิดโอกาสให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็เห็นกระบวนการที่เราทำงานอย่างโปร่งใสไว้ครับ
ฐานเยอะไหมเออเงื่อนไขที่สองคือคดีต้องมีความกระทบต่อสังคม

กระทบต่อความเชื่อมั่นของของประชาชนที่มีต่อตำรวจไหม

ลองนึกดูนะข้อสามคือกระทบความมั่นคงและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง
ข้อสี่เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอันนี้อาจจะไม่ใช่
ข้อห้ามีผู้มีอิทธิพลและในพลอยู่เบื้องหลัง
ซึ่งคณะอนุกรรมการเนี่ยจะต้องสรุปเพื่อเสนอชุดใหญ่ให้พิจารณาครับ
คือทนายนกเขาบอกว่าเข้าข่ายข้อที่ห้านะคะ
เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลมาแทรกแสง
คำว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตำรวจหรือว่าทหารนะ
คนมีเงินก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้แม่คุณแตงโมบอกว่าไม่อยากให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ
แต่ถ้าคนอื่นมา ร้องซึ่งถือว่าคดีนี้เป็นคดี อาญา แผ่นดิน ไม่มีความประสงค์ เพราะนี่เป็นคดีอาญาแผ่น ดิน
ถ้าเข้าข่ายหนึ่งในห้าก็รับได้ใช่ไหมคะ
แล้วท่านไตรยฤทธิ์นะครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกด้วยนะครับ
ว่าคดียังอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจอยู่
หากว่าตำรวจเนี่ยสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องอัยการไปก่อน
แต่ถ้า อัยการสิในชั้นอัยการเนี่ยมีความเห็นสั่งให้มาสอบสวนเพิ่มเติม
นั่นหมายความว่าณตอนนี้ ถ้าหากว่าตำรวจยังไม่สรุปสำนวนคดี
แต่ถ้าตำรวจสรุปไปก่อนเลยนะส่งไปให้อายการ
แต่อายการมีความเห็นว่าไม่ได้คดีนี้ต้องสั่งสอบเพิ่มเนี่ย
ตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าตำรวจสรุปสำนวนคดี
มีความเห็นสั่งฟ้องไปที่อายการอายการรับลูกสั่งฟ้องจบเลย
ขณะที่นางสาวรสนาโตศิตระกูลครับอดีตสว
แม้ว่าคุณแม่ของคุณแตงโมไม่เห็นด้วยนั้นเนี่ย
คุณรสนายืนยันว่าจะเรียกร้องต่อไป
เพราะมองว่าคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
กระทบต่อความมั่นคงภาพรวม
เป็นความผิดอาญาแผ่นดินแบบที่พี่ปุ้ยบอกเลย
ไม่ใช่เป็นคดีที่ครอบครัวเป็นผู้เสียหายเท่านั้น

ก็คงต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและการพิจารณาของคณะกรรมการครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปตอนนี้แบบนี้นะคะ

ตอนนี้กระบวนการอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
กลั่นกลองกลั่นกลองก่อนว่าจะเข้า

คณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งมีคุณวิษณุเป็นประธานมีคณะกรรมการทั้งหมด
ต้องใช้มติสองในสามถึงจะรับได้นะคะ
ตอนนี้รับสืบสวนเฉยนะยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ